ล่าสุดนะคะทางญาตินะคะแล้วก็ครอบครัวค่ะคุณพ่อค่ะก็เดินทางจากนครนายกเลยนะคะ
ไปรับศพนะคะที่เชียงใหม่ค่ะที่โรงพยาบาลมหาราชนครค่ะเพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิดก็คือจังหวัดนครนายกนั่นเองค่ะซึ่งบรรยากาศรับศพก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะคุณพ่อได้สัมภาษณ์ด้วยว่าก็คือจริงปกติลูกจะมาเที่ยวเชียงใหม่อยู่แล้วนะคะ เจ็ดปีหนึ่งเจ็ดวันนะคะ ก็ไม่มีลางบอกเหตุอะไรก็ไม่ได้ติดใจด้วยนะ เอืม ค่ะ ค่ะ รื่องคู่กรณีที่อาจจะขับผิดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ปล่อยตามเลยไปนะคะ ค่ะ
ความเคลื่อนไหวของคุณเจนนี่ปานันค่ะ ซึ่งถ้าเห็นในภาพนะคือเขาไปด้วยตลอดเลย ดิฉันโทรไปสัมภาษณ์นะคะ ก็คือเจนเนี่ยเนี่ยค่ะ คนที่ใส่แมสแล้วก็ใส่กระโปรง
ตอนที่โทรไปประมาณ สามสี่ ทุ่มนะคะ แล้วก็ทางบินกลับมาค่ะห้าทุ่ม ถึงกรุงเทพแล้วนะคะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็จะเดินทางไปร่วมรดน้ำศพนะคะเป็นวันแรกด้วยที่จังหวัดนครนายก
ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เหตุอะไร ก็เกิดขึ้นได้คือเมื่อวาน
เอาจริงนะสไลด์อินสตราแกรมส่วนตัวนะ
เจอแต่คนเนี่ยไว้อะไรให้กับคุณเซนติเมตร
เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการที่สร้างสีสัน
แล้วก็สร้างผลงานในเรื่องของแฟชั่นเอาไว้เยอะเลยทีเดียวนะคะ
รวมไปถึงคุณโจ้ด้วยนะคะตอนนี้ก็ศพอยู่ที่วัดธาตุทองคุณโจ้คือ
ผู้ชายที่นั่งไปด้วยกับคุณเซนติเมตรเนี่ยแหละค่ะ
ก็ขอไว้อะไรด้วยละกันนะคะ